เป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเหมือนกัน
คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์เมื่อคืนนี้เอง
นับชั่วโมงดูแล้วยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงดีเลยนะคะ
คนกดเข้าไปดูเนี่ยเป็นล้านครั้งแล้วค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่รถเมย์นะคะไปเบียดกับรถแท็กซี่
เรื่องนี้มีคนวิภาควิจารณ์กันค่อนข้างเยอะ

นี่แหละค่ะคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
เป็นเหตุการณ์ที่รถเมย์ร่วมบริการสาย ห้าสามเก้า คันสีเหลืองนี้
เบียดรถแท็กซี่บนถนนราชวิถี
ช่วงก่อนถึงวงเวียนอนุสวรีชัยสมรภูมิค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
โอ้โห รถแท็กซี่สั่นเลยนะเห็นกันชัด
มีเสียงวิภาควิจารณ์กันบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ผิดทั้งคู่หรือเปล่า
เพราะว่ารถแท็กซี่เองก็พยายามขับปิดช่อง
ให้รถเมย์แซงขวาขึ้นไปแต่อีกมุมนึงเขาก็มองบอกว่า
แต่คนขับรถเมย์ทำไม่ถูกนะเพราะว่าเป็นการแซงเส้นทึบ
บริเวณทางม้าลายและพยายามวิ่งเลนขวา
ทั้งๆที่ป้ายรถเมย์อยู่ด้านหน้าอยู่แล้วด้วย
อย่างที่บอกไปแชร์ยังไม่ทันครบหนึ่งวันดี
ยอดคนกดเข้าไปดูกว่าหนึ่งล้านครั้งแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวานเลยอันนี้ก็ดูจากตาม
วันที่ที่ติดอยู่บนกล้องหน้ารถยนต์ของผู้โพสต์นะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะนายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุล
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
อยู่ในภาพประกอบการโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้าสามเก้า รุ่งเรืองค่ะ
ก็มีการสั่งการให้ฝ่ายรถเอกชนรถขนส่งร่วมบริการ
ที่รับผิดชอบกำกับดูแลรถร่วมบริการเร่งดำเนินการสอบสวนแล้ว
เพราะว่าภาพที่ปรากฏในคลิปเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำผิดที่ชัดเจน
คาดว่าน่าจะทราบผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แหละค่ะ